ตำรวจก็ยังคงเดินหน้าปราบรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งล่าสุดตำรวจปปสจับยาเสพติดรายสำคัญได้ถึงสามคดี
ยึดของกลางเป็นยาบ้าเกือบสามล้านเมตร
ยาไอซ์ ห้าสิบสอง กิโลกรัมมูลค่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นประธานแถลงผลการจับกลุ่มยาเสพติด สาม คดีค่ะ
คดีแรกนะคะตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ส่วนที่กำลังกับสำนักงานป้องกันและปราบรามยาเสพติดภาค ห้า
กองกำลังผาเมืองจับกลุ่มนายสารวุฒิเกษรบัว
นายนรงศักดิ์สมบูรณ์และนางสาวปัธมาหอมเลย
พร้อมยาบ้าสองล้านเก้าหมื่นเมตร
ยาไอซ์ ห้าสิบสอง กิโลกรัม คีตามีน ห้าสิบ กิโลกรัม และรถยนต์อีก สอง คันค่ะ
โดยถูกจับกลุ่มได้ที่ศูนย์การค้าในพื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ขณะที่กลุ่มผู้ต้องหานั้นขับรถมารับยาเสพติดจำนวนดังกล่าวจากผู้ค้ารายใหญ่นะคะ
สอบสวนนายสารวุฒิรับสารภาพรับจ้างลำเลียงยาเสพติดจากภาคเหนือ
มาส่งให้กับพื้นที่ภาคกลางทำมาแล้วสองครั้งได้ค่าจ้างครั้งละสี่แสนบาทค่ะ
ส่วนคดีที่สองนะคะเป็นคดีที่ตำรวจปรับรามยาเสพติดตรวจยึดของกลางยาบ้า แปดแสน เม็ด
และรถยนต์หนึ่งคันบริเวณริมถนนในพื้นที่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
หลังเจ้าหน้าที่สืบทราบว่ามีการลำเลียงยาเสพติดมาจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
แล้วก็นัดส่งมอบให้กลุ่มผู้ค้าในสุพรรณบุรี
จึงส่งชุดติดตามเมื่อมาถึงจุดนัดแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
แต่ว่ากลุ่มผู้ต้องหานั้นไหวตัวขับรถยนต์พร้อมใช้อาวุธปืน
ยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บไปหนึ่งนาย
และขับรถกระบะพยายามพุ่งชนเจ้าหน้าที่แล้วขับหลบหนีไปนะคะ
ก่อนเจ้าหน้าที่จะติดตามไปพบรถยนต์ของผู้ต้องหาจอดทิ้งไว้ในซอยเปลี่ยว
ตรวจค้นภายในรถพบของกลางเป็นยาบ้าทั้งหมดค่ะก็ได้ยึดไว้
และผู้ต้องหาหลบหนีไปได้อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่ม
และขยายผลออกหมายจับผู้ต้องหารวมสามคนค่ะ
ส่วนคดีที่สามนะคะจับกลุ่มนายพระแดดูศรีใบหนากับพวกพร้อมยาบ้าหนึ่งแสนเม็ด
รถยนต์อีกสองคันและโทรศัพท์มือถือสองเครื่องค่ะ
โดยถูกตำรวจปราบรามยาเสพติดล่อซื้อก่อน
แสดงตัวจับกลุ่มที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า
จากลักษณะหีบห่อของยาบ้าที่ยึดได้เชื่อว่ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ส่วนเคตามีนและไอซ์คาดว่าจะมาจากโรงงานเดียวกันนะคะ
พร้อมยืนยันตำรวจจะเดินหน้าปราบรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง
โดยจะบูรณาการร่วมกับทุกหน่วยค่ะ